ความน่ารักของพ่อลูกคู่หนึ่ง
หนูน้อยเนี่ยตัวเล็กนิดเดียวค่ะยัง เด็กๆอยู่เลย ค่ะ

ไปดูซิว่าลีลาจะเป็นอย่างไรและเรียนแบบได้เหมือนขนาดไหนค่ะ
สี่สิบแปดเหรอ เรา skip ไป

น่ารัก

พอเป็นเสียงน้องแต่หน้าน้องนี่แบบ
ถ้าน้องแบบสีหน้าไปได้แต่ว่ายังตัวจิ๋วไง
เพราะเห็นแล้วอยากฟัดอยากเอามาแบบกอดแล้วก็ฟัดพุง
น่ารักใช่ นะคะ
ที่เห็นอยู่นี้นะคะเป็นคลิปของหนูน้อยรายหนึ่งกำลังพยายามเรียนแบบคุณพ่อ
ด้วยการทำท่าเบ่งกล้ามแบบเดียวกับที่คุณพ่อทำนะคะ
ไม่ว่าคุณพ่อจะเบ่งกรีครั้งหนูน้อยก็พยายามเรียนแบบให้เหมือนทุกครั้ง
ไม่ใช่แค่ท่าทางแต่ว่าเสียงเนี่ยก็ยังเรียนแบบคุณพ่อด้วย
แม้จะอายุไม่กี่ขวบนะคะก็ทำได้ขนาดนี้
แม้จะยืนยังไม่ได้แข็งแรงก็พยายามแข็งแรงเต็มที่นะคะ
ความพยายามของน้องคนนี้เนี่ยก็ได้สร้างรอยยิ้มให้กับผู้ที่ได้รับชมคลิปนี้เป็นจำนวนมาก
โดยหลังจากที่อัพโหลดคลิปนี้ไปเพียงไม่กี่วันนะคะ
ก็มีผู้เข้าชมไปแล้วกว่า สองแสนหกหมื่นแปดพัน ครั้งเลยทีเดียวนะคะ
ความพยายามเกร็งกล้ามเนื้อของน้อง
มันก็จะมีความเป็นแบบมีกล้ามเนื้อเหมือนกันนะเด็กๆอย่างเงี้ย

นะคะ น่า รัก นี่คุณพ่อก็ดูเอ็นดูนะน่ารักมาก
คุณพ่อดูขำมาก ใช่นะคะ
เด็กนี่นะเขาบอกว่า เคยได้ยินไหมเขาบอกว่าเสียงหัวเราะของเด็กนี่เป็นเสียงสวรรค์

เราแบบเวลาได้ยินเฟื่องระดาหัวเราะก็ไม่รู้สึกแบบนั้นนะ
เลยวัยเลยจุดนั้นไปนานแล้ว
เราะ อะไหนหัวเราะสิ ไม่เอาค่ะ เดี๋ยวจะไม่หัวเราะเทียบกับน้อง

น่ารักน่ารักนะคะ ก็มาฝากกันสดใสยามเช้าแบบ